มาดูเรื่องนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเขาโปรยมาบอกว่าโจรดวงซวยถึงคราวซวย
ขวัญอ่านแล้วบอกไม่ใช่ซวยหรอกเอาจริงกรรมตามทัน
เนี่ยจริงค่ะโดนจับได้เพราะไปขึ้นบ้านเขาไปงัดบ้านเขา
เสร็จแล้วปรากฏเฮ้ยไอ้มอเตอร์ไซคันนี้ทำไมคุ้น
ดักรอเป็นนักสืบเองเลยค่ะจนเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์กลับมาปรากฏเป็นโจรจริง
นี่นะคะเป็นภาพกล้องวงจรปิดค่ะที่ร้านซักรีดแบบหยอดเหรียญ
คุณผู้ชมเนี่ยอยู่ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ที่ให้ดูกล้องก่อนเพราะจะให้ย้อนกลับไปวันที่เขาก่อเหตุ
นี่วันที่ก่อเหตุตอนห้าทุ่มสิบสี่กันยายนผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เดี๋ยวคุณดูมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งเขานะคะนี่แหละเป็นจุดที่ทำให้เขาโดนจับ
แต่งซิ่งใช่ใช่แต่งซิ่งใส่ทะเบียนป้ายทะเบียนปลอมมาแล้วทำทีนั่งอยู่หน้าร้านเหมือนกำลังจะมาใช้บริการ
พอจังหวะได้อาศัยจังหวะเดินเข้าไปบริเวณบ้านเจ้าของร้าน
เอาถามว่าแล้วบ้านกับร้านคือความที่เขาอยู่ติดกัน
มันเดินลัดเลาะไปได้ไอ้โจรรายนี้ก็เข้าไปในบ้านเจ้าของร้านซักรีดแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ปรากฏเข้าไปขโมยเงินเขาสี่ถึงห้าหมื่นบาทแล้วหนีไปเลยค่ะกระทั่งสามวันต่อมา
สิบเจ็ดกันยายนเหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดสิบสี่นะคะคุณผู้ชมคุณสายทิพย์ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านและเป็นผู้เสียหาย
เธอบอกว่าเธอไปเดินเที่ยวงานบริเวณเขื่อนริมน้ำ

ปรากฏว่าตอนที่เธอกำลังเที่ยวงานอยู่
สะดุดตาไงคุณสะดุดตากับอะไรรู้ไหม
เตอร์ไซค์แต่งซิ่งเอ๊ะทำไมมันคุ้นนะ
เธอเลยดักซุ่มรอรอดูก่อนว่าเจ้าของรถจะกลับมาไหม
ปรากฏเจ้าของรถกลับมาเธอบอกเฮ้ย
ทำไมเหมือนโจรเลยที่ไปขโมยของเธอ
เลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้ค่ะ
แล้วรูปภัณฑ์สันธารเธอมั่นใจว่าใช่แน่

สุดท้ายใช่โจรไม่โจรถามเธอค่ะ
ไปเจอที่ไหน
งานหน้าโรงพยาบาลที่ขายอาหารนะคะ
พอดีเดินเดินดูรถมอเตอร์ไซค์ทีละคัน
เราไปเจอว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้เหมือนในกล้องวงจรปิด
ก็เลยอ้อมไปดูทะเบียนไว้ก่อน
แล้วก็นั่งอยู่ห่าง
จะดูว่าคนที่มาขึ้นมอเตอร์ไซ
ใช่คนเดิมที่อยู่ในกล้องเราหรือเปล่า

แล้วถึงโทรบอกพี่ตำรวจเขาว่าหนูเจอเขา ใจพี่สายทิศเขาจริงๆนะคือทำตัวเป็นนักสืบเอง มั่นใจว่าใช่แน่ๆ ซุ่มก่อนเลย แล้วมีการจดจำถ่ายรูปนะ รถเสร็จแล้วจำทะเบียนรถเอาไว้เสร็จสับเลยค่ะ จนกระทั่งแจ้งตำรวจ ตำรวจก็ตามไปจับนายดิวได้ค่ะ ในคิวค่ะคุณผู้ชม ผู้ก่อเหตุคือนายวรัตน์ ครับ
หรือในคิวอายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะตำรวจสภเมืองฉะเชิงเทราจับได้ที่โรงพยาบาลเกษมราชฉะเชิงเทรานั่นแหละจับได้บ่ายนะคะของเมื่อวานนี้แหมพอเขาเห็นตำรวจวิ่งหนีจำอ้าวเป็นกิโลเลย

ในคิวรับสารภาพผมนั่นแหละเป็นขโมยจริง
ผมได้เงินมาผมก็ไปจ่ายค่างวดรถมอเตอร์ไซค์

แล้วก็บางส่วนส่งไปให้แม่ไปซื้อยาบ้ามาเสพด้วย
เพราะผมเครียดผมตกงานผมหางานทำไม่ได้

ลักขโมยตามร้านที่มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแบบนี้นี่แหละ
วันที่เจอผู้เสียหายผมพาแฟนสาวผมไปเที่ยวนะ
ผมไม่รู้หรอกว่าโอ้ยผู้เสียหายเขาแอบดักถ่ายรูปผมเอาไว้
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ยึดของกลางไปหมดเลยนะคะดำเนินคดีต่อไปค่ะ